มาอีกหนึ่งเรื่องก็ตกใจเหมือนกัน

ไรอะคะ
คุณ

เพราะว่ามันเงาสะท้อนในน้ำนะคะ

ในน้ำแล้วนี่คือแหล่งน้ำแบบ
ผสมกิ้งก่าอะไรอย่างนี้
แต่ตุ๊กแกมอยู่ในน้ำเหรอคุณ
ไม่เคยเห็นตุ๊กแกมอยู่ในน้ำเหมือนกันเนาะ

คือสาวคนนี้เขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายค่ะ

ความจริงก็ปรากฏขึ้นมา

ชนิดนี้มันไม่ใช่สัตว์ประหลาด

แต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่า

แล้วมันก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะคุณ
เราจะสามารถพบเห็นสัตว์ชนิดนี้ได้

แต่ว่าค่อนข้างที่จะยากนิดนึง
เนื่องจากว่าสัตว์พวกนี้จะอยู่ในแหล่งน้ำที่มันสะอาด
นะคะแล้วก็สมบูรณ์นะมีความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติ
ก็เป็นปรากฏการณ์ที่หาดูได้ยากเนอะ
คือดิฉันเข้าไปดูมา

เขาเรียกอะไรอะมันคล้ายสลาเมนเดอร์มันคือตัวกิ้งก่าคุณ
แต่อันนี้มันก็คือเป็นกิ้งก่าชนิดหนึ่งที่
ไม่แน่ใจว่าแบบในเมืองไทยเราจะเห็นได้บ่อยไหมนะคะ
เขาเรียกว่าซาลาแมนเดอร์ลายเสือนั่นแหละนะคะ
ก็เอาเป็นว่าเอามาดูให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้แล้วกัน
คุณไปเจอในน้ำก็ไม่ต้องตกใจแต่ไม่ต้องเข้าใกล้ดีที่สุด
อย่าไปคิดว่าตุ๊กแก่จมน้ำอยู่ไม่ใช่
จะไปช่วยขึ้นมาจากน้ำ
เอาตุ๊กแกจมน้ำเอาขึ้นมาไม่ใช่ไม่

ใช่แต่ลายมันสวยดีเหมือนกันนะ